หลุมอยู่ตรงนี้เองค่ะคุณพี่ค่ะเอาให้ได้เลยนะคะ
ทีเดียวรู้เลยนะคะใกล้ใกล้ค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะ
คุณผู้ชม อรุณสวัสดิ์นะคะ
รู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศที่ทราบกันแล้วนะคะ
ก็รู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ
ที่จะช่วยทำให้ออกกำลังกายได้ด้วยแต่ก็อย่าลืมตรวจสอบสภาพอากาศนะคะ
ว่าฝนจะตกฟ้าจะร้องแดดจะออกกันหรือเปล่า
เพราะว่าระยะนี้เนี่ยจะมีฝนตกทางภาคใต้มากหน่อยค่ะ
จะมีพื้นที่ไหนบ้างตรวจสอบข้อมูลกันจากโมเดลจำลองสภาพอากาศนี้นะคะ
ดูแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าสีขาวที่ปกคลุมอยู่เนี่ย
ส่วนมากแล้วจะอยู่ที่พื้นที่ภาคใต้นะคะโดยเฉพาะภาคใต้ฝั่งอันดามันค่ะ
แถบจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ช่วงนี้ก็จะมีฝนตกชุ่มฉ่ำหน่อยนะคะ
และพื้นที่อื่นก็จะตกเบาบางตกปานกลางสลับกันไป
ส่วนอีกหนึ่งปัจจัยก็คือเรื่องของลมค่ะลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้ยังคงพัดเสยขึ้นไปทางตอนบนของประเทศ
ทำให้บางพื้นที่บางจังหวัดในแถบตอนกลางภาคอีสานภาคเหนือบางแห่ง
มีฝนตกได้บ้างนะคะเล็กน้อยก่อนที่จะมีฝนตกหนักในช่วงต้นสัปดาห์หน้าค่ะ
เพราะฉะนั้นช่วงนี้ตอนกลางจนไปถึงตอนบนเนี่ยสิ่งที่ต้องห่วงคือเรื่องของแดดร้อนมากกว่า
ถ้าดูจากโมเดลนี้เห็นเลยนะคะว่าโอ้โหสีแดงเข้มกล่ำแบบนี้ก็อุณหภูมิแตะสี่สิบองศา
บางพื้นที่อาจจะรู้สึกร้อนแสบผิวมากกว่านั้นค่ะส่วนเรื่องของฝนค่ะ
คุณผู้ชมเรามาดูจากโมเดลจำลองนี้จะเห็นว่ากลุ่มฝนเนี่ยปกคลุมบริเวณฝั่งตะวันตกอย่างมาก
รวมถึงภาคใต้ทั้งแถบเลยนะคะก็จะมีลักษณะของฝนเกิดขึ้นตกหนักสลับเบาบางพื้นที่
ถ้าเป็นสีเหลืองออกเขียวนี่คือตกหนักหน่อยนะคะโดยเฉพาะเนี่ยค่ะ
ฝั่งอันดามันใครจะออกทะเลช่วงนี้ก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังกันด้วยนะคะ
ส่วนพื้นที่อื่นนั้นขอให้เตรียมพร้อมไว้ให้ดีค่ะเพราะเตือนการเอาไว้ล่วงหน้านะคะว่า
ช่วงวันที่ สาม สี่ ห้า เมษายนมีโอกาสจะเกิดฝนตอนบนของประเทศด้วยค่ะ
แต่ตอนนี้สิคะคุณผู้ชมที่จังหวัดนครราชศรีมาอยากจะพาคุณผู้ชมไปดูความสวยงามของผีเสื้อค่ะ
เสื้อมาบินอวดโฉมกันอย่างงดงามทีเดียวค่ะคุณผู้ชม
ที่นี่นะคะก็คือพื้นที่ที่อยู่ในจังหวัดนครราชศรีมาอำเภอคอนบุรีนั่นเองนะคะ
หลายคนเนี่ยอยากจะไปสัมผัสธรรมชาติอย่างใกล้ชิด
ไปชมความสวยงามที่อุทยานแห่งชาติทับลาน จะได้ไปเห็นฝูงผีเสื้อหลากหลายสายพันธุ์ออกมาบินฉวัดเฉวียนแบบนี้
เรียกว่าทำให้ตื่นตาตื่นใจกันมากทีเดียว
โดยผีเสื้อเหล่านี้ค่ะมีมากถึง สิบแปด สายพันธุ์ก็สะท้อนถึงความอุดมสมบูรณ์ของพื้นป่าในอุทยานแห่งชาติทับลานได้เป็นอย่างดี
แต่ก็ฝากเอาไว้นะคะว่าอย่าไปทำลายสิ่งแวดล้อมดูแลรักษาความสะอาดกันด้วย
และตอนนี้ค่ะไม่ว่าจะเดินทางไปไหนนะคะเราก็จะได้เห็นความงามจากต้นตาเบบูย่า
เบ่งบานออกดอกเหลืองอร่ามแล้วค่ะและที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ
ก็คือถนนสายแปดแก้วหัวตะพานเส้นทางเรียบขนานคลองชลประทาน
เป็นระยะทางถึงสิบกิโลเมตรนะคะ
นี่ก็คือความสวยงามยามหน้าร้อนแบบนี้ค่ะ
แต่คุณผู้ชมคะอีกไม่กี่วันแล้วค่ะ

เตรียมพร้อมเรื่องของสิ่งปลูกสร้างให้ดีค่ะ
บ้านที่ไม่มั่นคงแข็งแรง
ต้นไม้ที่ดูเหมือนจะเอ็นจะล้มจะหัก
หรือป้ายโฆษณาต่างก็ดูถึงความพร้อมด้วย
เพราะว่ามีแนวโน้มว่าจะเกิดฝนพายุมาอีกครั้งหนึ่ง

วันนี้ขอตัวไปตีกอล์ฟกันก่อนค่ะคุณผู้ชม

แต่มันแดดร้อนมากนะคะเราควรจะโอ้ทน